อุ๊ยลมหนาวมาแล้วและได้จากไปแล้วปะโทเหงื่อออกจักเลยปะออกจากบ้านไปรับลมร้อนกันถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟังห้าราศีออกเดินทางพากันรุ่งเดือนมกราคมอ้ออย่าลืมคอมเมนต์ไลค์แชร์ให้หลีด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีตุลช่วงนี้คุณมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเปลี่ยนเจ้านายเปลี่ยนที่ทำงานทำให้ต้องปรับตัวเป็นพิเศษใส่ไข่หืมไม่ใช่โจนั่นไม่จางไปเลยชาวตุลมีโอกาสได้เดินทางไปที่ต่างๆพักบ้างทำงานบ้างเที่ยวบ้างก็น่าจะช่วยลดความเครียดไปได้
อันดับสี่ราศีกรกฎราศีนี้ไปไกลถึงต่างประเทศออกไปแตะขอบฟ้าแต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจเดี๋ยวนั่นมันพี่อูนก็คือมีโอกาสได้เดินทางไปไปมามาได้รับความสำเร็จได้รับข่าวดีอุ๊ยชีพจรลงเท้าตุ๊บตุ๊บ
อันดับสามราศีเมถุนหาโอกาสป่วยการเมืองเอ้ยลาหยุดลาพักร้อนพาแฟนไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเยี่ยมญาติกราบพ่อตาไหว้แม่ยายช่วยให้ความรักชุ่มชื่นเจริญรุ่งรุ่งแต่ถ้าใครยังไม่มีคู่มาเจอกับหลีได้อิอิ
อันดับสองราศีกุม เดือนนี้มีหลายเรื่องเข้ามาวุ่นวาย รุมล้อมเข้ามาเยอะ แต่ถ้าชาวกุมแค่ออกจากบ้าน ไปไปไป ไปพบปะผู้คนบ้าง ไปที่แปลกแปลกบ้าง ภาษาสิริเขาบอกว่าเป็นการแก้เคล็ด ช่วยลดปัญหาความวุ่นวายได้ หมอ
อันดับหนึ่งราศีพิจิกจะมีข่าวดีเข้ามาโดยเฉพาะคนที่ค้าขายออนไลน์อย่าเก็บตัวแพ็คของอยู่ที่บ้านอย่างเดียวออกไปหาลูกค้าเยอะๆก็มีโอกาสปิดการขายพันล้านเออคือหมายถึงหลายหลายร้านมีโอกาสสูงถ้ารวยแล้วหลีหักสิบเปอร์เซ็นต์นะ ฮ่าฮ่า
ดูกันอีกทีกับห้าอันดับราศีออกเดินทางพากันรุ่งเดือนมกราคมรุ่งแล้วอย่ารุ่งริ่งขยันเรียนขยันทำมาหากินรักหลีน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ